ฉะนั้นเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวดีกันต่อเลย
คราวนี้ไปดูเรื่องของประเพณีการบวชหน่อย
จะบวชพระก็ต้องบวชหน้าก่อนนะคะ
แล้วก็ก่อนที่จะมีการแห่หน้าเข้าโบสถ์เนี่ยนะคะ
ก็จะมีการแห่นาคด้วยวิธีการต่างใช่ไหม
ช้างก็มีเคยเห็นแล้วม้าเคยเห็นแล้วรถบรรทุกก็มีแล้ว
แต่คราวนี้ที่จังหวัดปฐุมธานีเขามีอีกหนึ่งวิธีที่เชื่อว่าน่าจะยังไม่เคยเห็นไปดูกัน
นี่เลยค่ะคุณผู้ชม แห่นาคด้วยเรือ เรือบก เออ

ใช่เป็นงานบวชของนายพีรเดชแป้นสุกเป็นชาวปฐุมธานีนะคะ
เพิ่งจะบวชไปวันที่สี่มีนาคมนี้เอง
บรรยากาศการแห่นาคครั้งนี้เนี่ยก็มีเรือพายแบบสิบฝีพายเป็นภาษณะไป
ประชาชนก็มาร่วมขบวนจำนวนมากนะคะ
บนเรือก็มีนาคมีพ่อมีแม่นั่งอยู่ในเรือ
ที่ลากจูงไปด้วยแล้วก็มีล้ออยู่ด้วยนี่นะคะ
ญาติก็เหมือนกับว่าได้เกาะเรือลากเรือไปด้วย
เป็นเรือสายบุญนำพาซึ่งบุญบารมีวาสนาก็ว่าอย่างนั้น
ถูกต้องเลยแล้วก็เป็นขบวนใหญ่นะคะ
มีเครื่องเสียงแตรวงนักเต้นนางรำแห่กันมายิ่งใหญ่

ใครเต้นแรงใครเต้นสวยจะได้เป็นนางฟ้า

เรียกว่างานนี้งานใหญ่เลยคุณดูสิคะ
ไม่ว่าจะเป็นการแต่งองค์ทรงเครื่องหรือจัดขบวนแห่นี่นะคะ
ก็ถือว่าสวยงามแล้วก็เดินไปยังวัดโพเลื่อน
ระยะทางหนึ่งกิโลเมตรนะคะ

และที่บอกว่าที่บอกว่าต้องใช้เรือ
ก็เพราะว่าคุณพ่อของพ่อนาคเนี่ยเป็นฝีพายนายคัดท้ายเรือ

แข่งมาแล้วเนี่ยกว่าสี่สิบสามปีนะคะ

พอบวชลูกชายก็เลยคิดว่าอะนำเรือเข้ามาเป็นส่วนประกอบของงานนี่แหละ
เพื่อที่จะได้ให้เยาวชนได้เห็นได้ร่วมกันอนุรักษ์ประเพณีการแข่งเรือพายไปด้วย

ร่มสีสดใสมากเลยคุณ

นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันอีกหนึ่งรูปแบบนะคะที่สร้างสรรค์กันขึ้นมาในงานประเพณีค่ะ

น้ำนิ่งไหลลึกถึงคนแจ้ง
คุณสองคนนี้ได้นะคุณสองคนนี้สุดยอดเลย